เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเด็กน้องหนูนักเรียนทั้งหลายก่อนนะฮะ
คือในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยแน่นอนว่า
หลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องหยุดพักหยุดชะงักไป
เปิดเรียนเนี่ยเปิดเทอมใหม่ก็ระดับมัธยมเลยนะปฐมมัธยม

เตรียมความพร้อมในช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีเรื่องของการเรียนการสอนผ่านระบบของการเรียนทางไกลดาวเทียม
การเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เริ่มเป็นวันแรก คือหลายคนเนี่ยเรียกว่าเรียนออนไลน์ จะเรียกว่าแบบนั้นก็ได้ ใช่ค่ะ
ก็เรียกให้เข้าใจง่ายอะไร ให้เข้าใจง่ายในแบบนั้นก็ได้
แต่เอาจริงแล้วระบบการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยไทยเรามีมานานแล้วนะ
ภายใต้หน่วยงานที่ทำเนี่ยคือมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปธรรมของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อก่อนพื้นที่ห่างไกลเนี่ยเขาไปโรงเรียนไม่ได้
การเรียนการสอนไม่ถึงเขาก็ดูทางนี้ผ่านดาวเทียม
แต่วันนี้เขาเอาผังที่เขาสอนกันผ่านทางนี้มาใส่ทีวีดิจิทัลมาใส่อินเทอร์เน็ต
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดเรียนหนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพนี้ให้ดูกันเลยเห็นไหม
หลายที่ เขาก็เลยเอาวันนี้วันแรกที่ใส่ไปในทีวีดิจิทัล ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ถ้าใครสะดวก
แต่ก็มีคนตั้งข้อกังวลใจไว้เยอะนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็โพสต์ภาพเอาไว้ในโลกโซเชียลเยอะมากนะ
ว่าสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองคิดคือเด็กจะโอ้โหตั้งใจอยู่หน้าจอแล้วก็เรียนหนังสือแบบตั้งใจจริง
แต่ด้วยความเด็กไงแล้วก็ปล่อยไว้กับหน้าจอ
ไม่ได้มีคุณครูไม่ได้อยู่ในบรรยากาศห้องเรียน
บางทีสิ่งที่คิดมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น
มันก็เป็นของใหม่สำหรับหลายครอบครัวด้วยนะ

ท่านผู้ชมที่วันนี้ก็เปิดให้ลูกหลานดูกันแล้ว
น้องหนูที่ได้เรียนกันบ้างแล้วเนี่ยลองบอกมาหน่อยนะ
เพราะว่าบางบ้านก็มีเรื่องของรับสัญญาณไม่ได้

ทีวียังเป็นรุ่นเก่าอยู่รับทีวีดิจิทัลไม่ได้
จูนหาช่องสัญญาณไม่เจออะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
จะดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตเว็บล่มอะไรแบบนี้นะครับ
มันก็หลากหลายหรือข้อสงสัยต่างเอ๊ะถ้าไม่เรียนเป็นอะไรไหม
จำเป็นต้องเปิดให้ลูกหลานดูหรือเปล่า
มีการเช็คชื่อไหมสำหรับการเรียนผ่านหน้าจอแบบนี้
เดี๋ยวรอฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
แต่ดูช่องทางก่อนนะครับในระหว่างนี้ก่อนจะเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
ตรงนี้เขาถือว่าเป็นทางเลือกเป็นช่องทางเสริม
เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหปิดเทอมนี้นานเหลือเกิน
ถ้าเกิดไม่ไม่ได้มีอะไรคือไปเรียนพิเศษก็เรียนไม่ได้อะ
สถาบันกวดวิชาเขาก็ปิดใช่ไหม
รอหนึ่งกรกฎาคมเปิดเทอมมานี่ไม่รู้ว่าลืมหมดแล้วหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะให้ลูกให้หลานของท่านเนี่ยดูไปพลางก่อน
ใครจะขึ้นม๑ก็ดูของชั้นม๑
เขาก็แยกเป็นช่องไปแต่ละช่องกับแต่ละปี
หรือถ้าถึงเวลาหนึ่งกรกฎาคมพื้นที่ไหนโรงเรียนไหนมีปัญหาแล้วยังเปิดเรียนไม่ได้
เขาก็จะให้ทางนี้แทนให้ทางนี้ไปเสริมหรือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ดูช่องทางนะครับทุกผู้ชมครับสามารถเอาหลักเลยนะที่รับชมได้เนี่ย
ช่องทางหลักของเขานะครับก็คือเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าผ่านทีวีดิจิทัลนะครับจะมีทีวีดิจิทัลที่เป็นโทรทัศน์รับสัญญาณได้เลย
หรือว่าจะเป็นทางผ่านกล่องสัญญาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นช่อง
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งไปจนถึงมัธยมแล้วก็อาชีวศึกษาด้วย
ดูในโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วแต่ความพร้อมของบ้านไหนเป็นบ้านไหนนะครับ
แต่หลายที่มันก็มีปัญหาอยู่ นะฮะอย่างบางบ้านนี่นะครับปรับจูนหาช่องสัญญาณไม่เจอนี่ก็มี ใช่ค่ะ
แต่เขายืนยันว่าเขาปล่อยสัญญาณไปแล้วท่านก็อาจจะต้องไปปรับที่เสาสัญญาณของท่านนะฮะ
บางบ้าน ไม่มีทีวีไม่มีโทรศัพท์อันนี้เขาก็มี บ้านที่เขา ยากจนเนี่ยเขาก็มีนะครับ
บางบ้านบอกว่าอย่าว่าแต่ทีวีหรือว่าโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรเลย ไฟฟ้ายังไม่มีเลย
บางบ้านเขายังไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำ อันนี้เขาก็ลำบากใช่ไหม ทีวีรุ่นเก่าบางบ้านก็ทีวีรุ่นเก่า
ยังเป็นรุ่นหนวดกุ้งอย่างเงี้ย set top box ก็ไม่มีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดูไม่ได้นะไม่มีจานดาวเทียมอะไรพวกนี้นะครับ หรือบางบ้านเอามีทีวีเรียบร้อยคุณเขียนมาสอน แต่มีลูกมีหลานหลายคนแล้วมีอยู่เครื่องเดียว
คนนี้อยู่ปหกคนนี้อยู่มหนึ่ง จะแยกกันยังไงก็อาจจะต้องไปจัดตารางของบ้านเอาเอง แล้วใครจะดูช่องไหนยังไงอะ
วัดพระพลาชัยเนี่ยอันนี้เขาตั้งคำถามนะฮะในสังคมออนไลน์บอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยบอกว่าเด็กต้องรายงานตัวแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งทุกวัน
ถ้าไม่เข้ามารายงานตัวในการที่จะดูทีวี
ตรงนี้เรียนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยถือว่าขาดเรียน

ตกลงมันคืออะไร ทำไมต้องถือว่าขาดเรียนด้วย
ก็เขาประกาศเปิดเรียนหนึ่งกรกฎาคมไม่ใช่หรือ
ใช่นี่ก็เลยสงสัยว่าเขาเช็คชื่อหน้าจอด้วยเหรอว่าแบบยังไงอะ
เช็คชื่อไม่เท่าไหร่คุณเอกมาสอน

ผู้ปกครองท่านเนี้ยเป็นผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดพระพลาชัยเนี่ย
บอกว่ามีแบบฝึกหัดด้วยให้ดูจากระบบตรงนี้

ก็เลยเอ๊ะเอายังไงดีอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผู้ปกครองเขาบอกว่า
อย่างนี้เขาก็ต้องต่อให้ไม่มีอุปกรณ์พร้อมเขาก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์มาให้พร้อมใช่ไหม

ต้องให้ทางโรงเรียนเขาตอบอีกทีหนึ่งนะฮะ
ที่ชัยนาธครับมีผู้ที่เข้าใจผิดว่าเรียนออนไลน์แบบนี้เนี่ย
ต้องใช้โทรศัพท์มือถือต้องใช้คอมพิวเตอร์
เธอบอกเธอมีลูกสี่คนอะ ไม่มีปัญญาซื้อหรอก

ค่ะ

เราไม่สามารถที่ว่าจะซื้อให้เขาได้หมดกับทุกคนนะพี่
เพราะช่วงนี้งานการก็อย่างว่านะพี่ย่ำแย่นิดนึงอะค่ะ
ถ้าคนเขามีโทรศัพท์ที่ดีกว่าเขาอาจจะได้เรียน
แต่ถ้าสำหรับหนูเนี่ยครอบครัวนี้นะคะ
มันก็ไม่ดีอยู่ตรงที่ว่าเราต้องเพิ่มต้องหาของสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะ

ใช่มันก็จะยากสำหรับเราแต่คนอื่นอาจจะง่าย
ส่วนที่จังหวัดตรังเนี่ยที่ผู้ปกครองเขามีคำถามนะครับ
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองวัดกระพังสุรินทร์
ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะถึงผู้ปกครองของเด็กนักเรียนบอกว่า
ใครไม่พร้อมไม่ต้องกังวลไม่เป็นไรนี่ฮะท่านผอบอก
ซึ่งผมว่าน่าจะตอบคำถามไปถึงทุกโรงเรียนทั่วประเทศได้ด้วยนะครับ
ไม่พร้อมไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ต้องไปซื้อโทรทัศน์ใหม่
ไม่ต้องไปติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่บ้านถ้าเรียนไม่ได้
ก็ไม่ต้องเรียนไม่มีปัญหาไม่ใช่เก็บคะแนน
ไม่ใช่ว่าสอบตกไม่ได้เลื่อนชั้นอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเพียงแค่การเตรียมระบบ
การเตรียมความพร้อม ใครพร้อมก็ให้ลูกให้หลานได้ฝึกฝนเอาไว้ก่อนเปิดเทอม
ทางกระทรวงทางโรงเรียนก็จะได้เตรียมความพร้อมรองรับเอาไว้
เพื่อหนึ่งกรกฎาคมมันเกิดอะไรขึ้นมาอีกค่ะนี่นะฮะอ่า
อีกมุมหนึ่งผู้ปกครองได้แชร์ภาพบรรยากาศของเด็กเด็กอันนี้ที่ดูได้อืม
เปิดทีวีนะให้ลูกหลานเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมวันแรกนะครับ
โอ้โหนี่ฮะนี่อันนี้มี ใช่ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นจริง
มันต่างกันค่ะ ใช่ใช่เรื่องปกติเรื่องด้วยด้วยความเด็กไง แต่มันธรรมดาใช่ไหม
บรรยากาศการนั่งเรียนหน้าจอทีวีมันไม่เหมือนกับการอยู่ในห้องเรียนที่มีคุณครูมีเพื่อนอะไรแบบ
ต้องอย่าว่าแต่เด็กวัยนี้เลย เอาเราเนี่ยแหละใช่ไหม
เรายังสมาธิเราจะอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านี่นะฮะแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะครับ
มาเรียนพร้อมกันหลายคนก็จับกลุ่มเล่นกันบ้างก็มีนี่นะฮะเรียนไปเรียนมาเอาเล่นกันดีกว่า
ไปเรียนมานอนเลยค่ะ หลับไปเลยค่ะ นี่ฮะ นะมีคุณครูท่านหนึ่งบอกว่าขับรถยนต์ไปเจอกลุ่มเด็กนักเรียนที่กำลังขี่จักรยานยนต์กันบนถนน
วันนี้วันแรกที่เขามีระบบเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมแล้วก็เรียนออนไลน์ให้แล้ว เจอลูกศิษย์เลย
มีผลกับการสอบได้สอบตก
แต่ความจริงแล้วน้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะฮะ
แต่น้องขำเลยหัวเราะใส่คุณครู

แต่ว่าน้องก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ

ว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
ที่โรงเรียนวัดศรีมหาโพที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเปิดเรียน
เปิดสอนเรื่องของเรียนออนไลน์
หรือว่าเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมวันแรกนะครับ
ก็พบว่าปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องของอุปกรณ์ที่ไม่มีความพร้อมนะครับ
หรือไม่ก็จูนสัญญาณตามที่เขาปล่อยสัญญาณออกมาไม่ได้
หรือเด็กเล็กเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเหมาะท่านรัฐมนตรีศึกษาบอกนะครับ
หลังจากนั้นก็มาแถลงข่าวที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
หลังจากที่ไปตรวจเยี่ยมเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เกี่ยวกับปัญหาที่ไปตรวจสอบแล้วก็เจอแล้วก็ได้รับรายงาน
เดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองที่ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ไว้เนี่ย
ไม่ได้ใช้โทรทัศน์ครับ ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์
จึงเกิดอาการที่เว็บไซต์ล่มลงมา เพราะมีคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ท่านอาจจะถามว่า แปลว่ากระทรวงศึกษาธิการมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม
ไม่ได้เตรียมตรงนี้ไว้ ไม่ใช่ครับ เตรียมเอาไว้ครับ
แต่ไม่ได้คิดว่าเด็กจำนวนครึ่งหนึ่งอย่างน้อยในส่วนที่เราสุ่มเนี่ย
จะใช้การดึงสัญญาณและดูโทรทัศน์ผ่านมือถือ
ที่เรื่องเว็บล่มระบบล่มส่วนมากก็ดูผ่านมือถือผ่านเว็บไซต์
ดูผ่านดิจิทัลทีวีก็ได้นะครับ ทีวีที่เป็นจานดาวเทียมก็ดูได้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันว่าการเรียนการสอนออนไลน์วันนี้
เป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กก่อนเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ยืนยันว่ายังไงเด็กไทยเนี่ยก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียน
จะเปิดเทอมก็คือหนึ่งกรกฎาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะประถมมัธยมนะครับ
ยกเว้นแต่พื้นที่ไหนจะมีสถานการณ์เรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้น
ก็จะใช้ทางนี้เข้ามาเสริมเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับ
ส่วนเรื่องที่เด็กไทยพร้อมหรือยังในการเรียนออนไลน์เนี่ย
คุณนัทพลบอกว่าประถมกับมัธยมต้นเนี่ยคงยังไม่พร้อม
ถ้าเปิดเทอมนี้หนึ่งกรกฎาคมเข้าสู่ระบบการเรียนปกติเรียบร้อยเนี่ย
แต่เด็กที่จะเรียนออนไลน์ได้จริงเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าน่าจะเป็นมัธยมปลาย
มสี่ถึงมหกเพราะเด็กโตเนี่ยอันนี้เขาพร้อมแล้ว
ที่จะดูแลตัวเองบังคับตัวเองได้มีสมาธิกับการเรียนได้
เพราะฉะนั้นจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เข้าใจว่าไม่พร้อมไม่เป็นไรแต่คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ณครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่และจำนวนไม่น้อย
ที่เขาไม่พร้อมในการเข้าถึงในลักษณะแบบนี้ก็จะได้เป็นตัวอย่างให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะถ้าบางครอบครัวไม่พร้อมไม่ได้เรียนบางครอบครัวเขาพร้อมกว่าเขาได้เรียนมันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำของเด็กที่อยู่ในชั้นเดียวกัน
พอวันหนึ่งไปห้องเรียนไปโรงเรียนมันเกิดความเหลื่อมล้ำแล้วมันไม่เท่าเทียมแล้วเด็กก็อาจจะกลายว่ามีปัญหาได้
ก็ถือได้ว่าได้สำรวจไปในตัวด้วยแล้วกัน ครับ ถูกต้อง